เป็นเรื่องราวของสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรค่ะ
ก็ได้ซ่อมแซมบูรณะเรือพระที่นั่ง
ในส่วนของงานปณิสินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ขณะเดียวกันเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับผู้ที่ประกอบวิชาชีพช่าง
สำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรก็เลยจัดพิธีไหว้ครูช่างประจำปี สองพันห้าร้อย
งานนี้ก็มีสิทธิ์ครูช่างทุกสาขามาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากนะคะ
เมื่อวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
เหล่าสิทธิ์ครูช่างนำโดยนายสุรัฐกิจธีรพงศิลป์

และจิตอาสาในงานพระราชพิธีต่าง
ได้ร่วมไหว้สารประจำสำนักช่างสิบหมู่
เพื่อรำลึกถึงพระคุณครูผู้ประสิทธิ์ประสาทสรรพศิลปวิทยาการช่างด้านต่างๆเพื่อความเป็นสิริมงคลในการประกอบวิชาชีพช่างนะคะ
เมื่อถึงเวลาเลิกประมาณเก้านาฬิกาสามสิบนาที
นายอนันต์ชูโชธอธิบดีกรมศิลปากร
เป็นประธานในพิธีไหว้ครูช่าง
จุดทูปเทียนบูชาพระพุทธรูปและเทวรูป
นายอำพลสัมมาวุฒินักวิชาการช่างศิลป์เชี่ยวชาญ
ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พระราชทานครอบครูเป็นผู้ประกอบพิธี
นำกล่าวบูชาพระรัตนไตร
กล่าวชุมนุมเทวดาอ่านองค์การเชิญเทวดา
นำกล่าวบูชาครูช่างส่งน้ำเทวรูปและเจิม

แล้วจึงเริ่มพิธีไหว้ครูช่างและครอบครูค่ะ
สำหรับพิธีไหว้ครูช่างสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรนั้น
ก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ
โดยจัดพื้นที่ประกอบพิธีแบบเบนจาราชวัฒน์

ด้านบนฐานเบนจาปฏิสถานพระพุทธรูปสำคัญ
รายล้อมด้วยเทพแปดองค์
ด้านหน้านั้นจัดตั้งเครื่องบวงสรวง ซึ่งเป็นมังสวิรัติทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนเรื่องของความคืบหน้าการบูรณะซ่อมแซมเรือพระที่นั่งที่จะอัญ
เสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐิน โดยริ้วขบวนพยุหยาตราทางชลมารค

ทางสำนักช่างสิบหมู่รับผิดชอบซ่อมแซม

ซึ่งจะแล้วเสร็จภายในเดือนนี้ค่ะเดือนพฤษภาคม
เพื่อที่จะส่งมอบให้กับกองทัพเรือ
อันเชิญลงน้ำเพื่อซักซ้อมนะคะ

มันก็มีความคล้ายว่า
ไม่ถึงกับชำรุดแต่ว่าอย่างเช่นว่า
จะเป็นกระจกหรือว่าเครื่องประดับต่าง
มันก็หมองมันก็คล้ำไปตามการเวลา
มากกว่าไม่ใช่เกิดจากการเสียหายอื่น
เราก็เปลี่ยนเพื่อในพระพิธี
เพื่อเป็นปีมหามงคลก็เปลี่ยน
อย่างเช่นว่าเราเอากระจกออกใหม่หมด
ลงรักปิดทองใหม่หมดในเรือพระที่นั่งหลัก
อันนี้ก็คือการ ซ่อมแซมปรับปรุง

มีความดูแล้วทั้งสวยงามและสง่างาม

มีทั้งหมด ห้าสิบสอง ลำนะคะใน
จำนวนนี้เป็นเรือพระที่นั่งสี่ลำค่ะประกอบด้วยเรือพระที่นั่งอเนกชาติผู้ชง
เรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์เรือพระที่นั่งอนันตนาคาราช
และเรือพระที่นั่งนารายทรงสุบันรัชกาลที่เก้าค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ
ในช่วงของพระราชพิธีบรมราชาพิเศษในเบื้องปลายในช่วงปลายปีนี้นะครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนะครับ
คุณผู้ชมกระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงมหาดไทย
เขามีการจัดมหรสบสมโพธิทั่วประเทศพร้อมกัน
วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้
ที่กรุงเทพสถานที่จัดมหรสบสมโพธิหลักก็คือที่ท้องสนามหลวงนะครับ
ส่วนที่ต่างจังหวัดนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนี่
ก็จะจัดสถานที่เอาไว้ในการที่จะจัดงานใหญ่ครั้งนี้นะครับ